คุณผู้ชมมาดูเรื่องเกี่ยวเนื่องจากวันศุกร์กันหน่อย

การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
จากคนในข่าวแล้วบุคคลที่นั่งใกล้ฉันก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีเหมือนกัน
ซื้อตามผมแล้วเขาก็ถูกกันไป
ที่เป็นการให้เรื่องของตัวเลข
ใช่แล้วผมก็บอกว่าผมชอบเลขนี้
แล้วก็เลขนี้ก็ ออกด้วย ออก

สำนักทัศนัยได้ บอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าตามอีกบอกผมไม่ได้
เป็นคนให้หวยผมแค่เอาจากข่าวมาให้ชมเฉย

ไปเนี่ยนะคะคือเป็นคนโชคดี
เหมือนคุณทัศนัยเลยนะคะแล้วก็โชคดีเป็นประจำเลยอะ
ครอบครัวคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเป็นลูกชายค่ะของคุณโป๊งเหน่ง
ก็คือเฮงเฮงเชิญยิ้มเนี่ยนะคะถูกเลขท้ายสองตัวแปดเก้า
ย้ำว่าเป็นลอตเตอรี่นะคะถูกไปทั้งหมดสามสิบห้าใบคูณไปค่ะ
รับไปเจ็ดหมื่นบาทถามว่าได้เลขมาจากไหนนะคะ
ได้เลขมาจากรือศรีเนรเพราะว่าไปเยี่ยมฤษีเนี่ย
ที่อาสมเป็นประจำเลย คือก่อนที่จะออกรางวัลเนี่ย
ได้มีโอกาสอ่านข่าวนี้เขาก็พากันไปหารือศรีเนร
เพราะว่าเขาเคยถูกแล้วเขาก็กลับไปใหม่แล้วก็ได้เลขมาใหม่
แล้วก็ถูกอีก โอ้ ครับ ถูกอีก เนี่ยค่ะสามสิบห้าใบคุณ
แล้วพูดออกไปแบบนี้เป็นยังไงบรรยากาศคนก็ต้องไปสิคะ
ผมว่างวดหน้าเดี๋ยวแน่นกว่าเดิม อ่าน่าจะคึกคักกว่างวดนี้อีกนะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะในอาสมฤษีเนรริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เป็นบรรยากาศของเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เมื่อวานนี้เองค่ะ
ชาวบ้านไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่จุดนี้นะคะ
ส่วนเฮงเชิญยิ้มนักแสดงตลกลูกชายของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
ไปกราบพ่อปู่ฤษีพรหมเมธนะคะหลังดวงเฮงสมชื่อค่ะ
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวแปดเก้า สามสิบห้าใบเนี่ย
เขาเอามาโชว์ด้วยเนี่ยนะคะเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
เขาเล่าว่าได้เลขตัวนี้มาจากไหนก็ได้มาจากเนี่ย
เลขทะเบียนรถยนต์ของฤษีเนรเจ็ดแปดเก้าเนี่ยนะ
บอกว่าชอบมากก็เลยไปหาซื้อได้มาสามสิบห้าใบ
ก็เลยถูกรางวัลตามที่หวังเอาไว้นะคะ
คุณเฮงบอกว่าเงินส่วนหนึ่งจากเงินรางวัลจะแบ่งมาทำบุญ
วิหารให้กับพ่อปู่ส่วนอีกหนึ่งคนเฮงเหมือนกัน
เป็นพนักงานขับรถค่ะถูกสามสิบห้าใบเหมือนกันเลย
เลขท้ายสองตัวแปดเก้าเนี่ยนะคะ
แล้วคุณประสิทธิ์บอกว่าจะแบ่งเงินมาร่วมทำบุญ
สร้างวิหารพ่อปู่กับคุณเฮงด้วย
รวมทั้งจะบริจาคเงินให้มูลนิธิป่อเต็กตึง
และโรงพยาบาลสงฆ์เพิ่มเติมด้วย
เขาเชื่อว่าถ้าเราถูกรางวัลแบบนี้ถูกลอตเตอรี่แบบนี้
เอาเงินไปทำบุญมันจะเป็นการต่อบุญต่อเงินให้เรา
เป็นเงินที่เราได้มาโดยแบบนี้ก็ต้องไปทำบุญต่อไป
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่มีชาวบ้านเขาได้เลขเด็ดมาเหมือนกันนะคะ

กลุ่มชาวบ้านจากจังหวัดยาลา
ที่เขาเคยมาขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนต้นนี้

เขากลับมาแก้บนแก้บนด้วยผ้าเจ็ดสีน้ำแดง
มาถวายเจ้าแม่ตะเคียนเขาบอกเป็นแบบนี้นะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาถูกรางวัลไป
เขาเล่าว่ามีคนเห็นเลขเด็ดจากต้นเลยนะ

เขาบอกเขาคือเด้งเข้าตาเลยอะ
มันเป็นชุดเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ไง
ทำให้ทุกคนก็รับโชคกันไปตามกันนะคะ
เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนแน่นอนเลย
ขณะที่ชาวบ้านบางคนบอกว่าเจ็ดหกสี่ที่ได้มาเนี่ย
มันไปตรงกับเลขเด็ดของไทยรัฐด้วย

คือต้นตะเคียนนี้เขามีคนล้มไว้
แล้วก็มีคนพยายามตัดไปทำอะไรต่ออะไร
แล้วก็โดนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามไป

เพราะว่ากลัวจะไปโดนอาถรรพ์ต่างของเจ้าแม่ตะเคียน